เรื่องของงานตกงานแต่งเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องเสียความรู้สึกเกิดขึ้นกับคู่แต่งงานอีกคู่หนึ่งค่ะ อ่า
คือเขาก็กำลังจะมีงานมงคลกันจ้างช่างภาพมาเก็บช่วงเวลาแห่งความประทับใจรูปงานมั่นนะคะ
แต่เขาบอกว่ารูปที่ได้มาเนี่ยมันช่างไม่น่าประทับใจเอาซะเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งโพสต์รูปถ่ายระบายความอัดอั้นหลังจากที่เธอจ้างช่างภาพมาถ่ายรูปในงานมั่นนะคะ
คือเขาบอกว่าช่างภาพเนี่ยก็มากันสองคนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ช่างภาพก็ถ่ายรูปขันหมากประมาณสิบนาทีแล้วขอตัวไปที่บ้านจัดงานซึ่งห่างไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
คุณผู้ชมดูภาพที่เขาโพสต์นะคะเนี่ยค่ะแล้วโทรมาบอกว่าขอแวะซื้อน้ำแล้วหายไปเกือบชั่วโมง ครับ
เนี่ยค่ะถ่ายไปเยอะมาก ห้าร้อยสามสิบหก ภาพ แต่เจ้าของงานบอกว่า โอ้โห รูปมันซ้ำกันเยอะมาก
ผม ดูแล้ว โอ้ รูปส่วนใหญ่เนี่ยมันถ่ายติดประตู มั่งตอนเข้าพิธีมันก็เหมือนกับมันมีอะไรมาบังๆหน้ากล้อง
จะว่าเป็นจะถ่ายแคนดิดหรือทีเผลอก็ไม่น่าจะใช่ นะหรือจะเป็นการแอบถ่ายใช่ เนี่ยค่ะ
จะไปแอบทำไมล่ะงานแต่งคือมันเหมือนกับมันเหมือนกับองค์ประกอบภาพมัน มันไม่ได้อะนี่เห็นไหม มันไม่ได้เนี่ย
อันนี้คือถ่ายรูปโฟกัสอยู่ที่คู่บ่าวสาวแต่ข้างหน้ามันเหมือนมีรูปคนอยู่เนี่ยบังอยู่อย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ไม่สมราคานี้อันนี้เจ้าภาพเขาก็ท้วงติ่งมานะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณกันริกานะคะศรีอนันต์ซึ่งเป็นเจ้าสาวบอกทีแรกเห็นผลงานช่างภาพคนนี้แล้วชอบ
ก็เลยไปจ้างงานครึ่งวันสามพันบาทเธอก็มัดจำไปห้าร้อย
พอถึงเวลาช่างภาพมากันสองคนนะคะเธอก็อยู่ทำงานด้วยกันจนเสร็จเรียบร้อย
ช่างภาพส่งรูปมาให้ดูเธอบอกว่าเห็นแล้วเสียความรู้สึก
เพราะว่าภาพเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่คิดค่ะเอาไปฟังไปฟังเสียงเจ้าสาวหลังจากที่เห็นภาพหน่อยก็แล้วกันค่ะ
เขาเขาบอกมาคำนึงว่าคนในงานเยอะผมบอกให้หลีกก็ไม่หลีกเลยแต่คือมันจะมีเพื่อนอีกคนที่พกกล้องมาเหมือนกันเขาถ่ายได้รูปน้าสาวอะบอกว่าเหมือนมีครั้งหนึ่งเขาไปถ่ายเจ้าบ่าวใช่ไหมคะแล้วเขาเป็นคนดึงม่านมาปิดกล้องเองอะไม่รู้เป็นสไตล์เขาหรือเปล่าแต่คือตัวอย่าง
อันนี้ที่ส่งให้รูปเหล่านี้เป็นเดโม

คือมันเป็นไฟล์ดิบทั้งหมดเขายังไม่ได้คัดยังไม่ได้แต่งภาพนะคะ
เพราะว่าทางเจ้าภาพขอไฟล์ดิบทั้งหมดแล้วก็ต้องขออภัยคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ